ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้บอกเลยว่าเสียงแตก

ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะตั้งคำถามโยนคำถามมา
ถามว่าปลาร้าที่มีหนอนเนี่ยกินได้ไหม
อยากกินปลาร้าทอดก็เลยไปที่ร้าน
แล้วปรากฏว่ากำลังจะไปซื้อหนอนเต็มถุงเลยค่ะ
ก็เลยตั้งคำถามว่าแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้คือ
กินได้หรือกินไม่ได้ไอ้ปลาร้ามีหนอน
คุณผู้ชมดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมนะคะ

ทุกคนเราไปร้านค้าแถวบ้านมา
ด้วยความที่อยากกินปลาร้าทอด
เราก็เลยเดินไปซื้อ ปกติไม่เคยกิน
แต่วันเนี้ยแบบไปซื้อแล้วแบบถามป้า ป้าบอก
มันกินได้นะ มีหนอนแบบนี้คือหนอนหนอนแบบนี้
ถ้าเราเอาไปทอดมันกินได้จริงๆใช่ไหม
คือไม่เคยรู้เลยจริงๆเว้ย
อยากรู้อะช่วยบอกหน่อยว่ามันยังกินได้จริงๆใช่ไหม

แต่จริงแล้วผู้ทรงคุณวุฒิด้านปลาส้ม
บอกว่าปลาส้มพี่โอบอกอของเรา
บอกว่าจริงมันคือปลาส้มมันไม่ใช่ปลาร้าไม่ใช่ค่ะเห็นไหม
ชิ้นมันจะใหญ่พี่แกเป็นผู้ทรงก็บอกว่านี่คือปลาส้ม
ตอนแรกจะเข้าภาพก่อนจะเข้าภาพมากำลังจะอ้าปากบอกว่า
โอ้โหปลาร้าปลาส้มเนี่ยมาเถอะนัทพงศ์ข้าวหมดหม้อ
เปลี่ยนใจแล้ว ถอยเลย คือคือมันมันมีได้ไหม ยังไงคะ
แต่มันเยอะขนาดนี้ไม่ไหวอะครับเอาไปทำให้สะอาดเถอะ
แต่แม่ค้าบอกว่าไงรู้ไหมคะการันตีหนอนทุกตัวที่อยู่ในปลาส้มอะ
ทอดกินได้กรุบกรอบ โอ้ หนอนนี่คัดมาอย่างดีมีคุณภาพ
แล้วพี่คิดว่ากินได้ไหม เออผมขอสละสิทธิ์ฮะ ฮะ ไม่ไหว

อร่อยแท้ต้องมีหนอน อร่อย
แล้วหมายถึงไม่ได้ล้างหนอนออกทอดทั้งหนอนอย่างนี้เหรอ?
ใช่แล้วเด็ดเนื้อปลากินหนอนมันตายไปเองอยู่แล้ว
เมื่อวานจะไปซื้อแต่ป้าบอกว่ากินได้
ของแท้ต้องมีหนอนชัยนี่ หนอนสะอาดกินได้กินแล้วครับเห็นไหมล่ะ
แป๊บเดียวได้ไหมปุ้ย คุณผู้ชมที่ดูอยู่ครับช่วยบอกมาหน่อย เชิญค่ะ
ว่าคุณเห็นเป็นอย่างไรกับข่าวนี้
เคยกินไหมหรือว่าไม่ไหวจริงบอกมาหน่อยครับเดี๋ยวผมรออ่านฮะ
นี่ค่ะสาวเมืองย่าโมเจ้าของคลิปบอกว่า
ใจเธอไม่กล้าพอ อืมผมก็ไม่กล้า
กินนะคะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยลองคิดจินตนาการตามดูนะคะ
ไอ้หนอนเหล่านี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากแมลงวันใช่หรือไม่
แล้วแมลงวันเวลาตอมเนี่ยมันตอมของสะอาดไหมมันตอมอะไรคะ
ขยะตอมอุจจาระถูกไหม
เอาจริงคือคิดต่อแล้วยังไงคะมันมาหย่อนไข่
ไข่ของมันสะอาดหรือไม่
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวใช่ไหมคะว่าของที่แมลงวันตอมเนี่ยอย่าไปกิน

แล้วเนี่ยแปลว่าไอ้ปลาส้มเหล่านี้แมลงวันมาตอมหรือไม่
มันก็เลยมีไข่ออกมาแบบนี้หนอนออกมาแบบนี้
ใช่ค่ะถูกค่ะหนอนบางประเภทมันกินได้แต่ว่าสุดแล้วแต่แล้วแต่บางคน
เหมือนที่พี่ต้นบอกบางคนบอกว่าของแท้ต้องหนอน
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ถูกสุขลักษณะ
ปลาร้าหรือปลาส้มที่หมักอย่างถูกต้อง
จะต้องไม่มีหนอนนอนแล้วหนอนค่ะไม่มีน้องหนอนแบบนี้นะคะ
สรุปคือไม่สรุป สรุปคือไม่สรุป ไม่กล้าสรุปเลยเพราะว่ากลัว
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวแล้วพอเราบอกว่าหนอนกินไม่ได้แบบนี้
มีคนบอกว่าโอ๊ยคุณโรสลินคุณมั่วหนอนมันกินได้
นอนแมลงวันกินได้มีมาด่าอีกเลยไม่สรุปแล้วกัน
ปลาร้ามีได้แต่ปลาส้มไม่มีหรอกกินไปได้ยังไงโอ้ยหิวข้าว
มันกินได้ผมคนอีสานปลาร้ามีหนอนมันก็ไม่แบบนี้
กลิ่นออกมานอกจอเลยกำลังกินข้าวข่าวบ้าอะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะ